ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เราคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องของคดีที่เกิดขึ้นนะครับคดีของบาสนะครับ
ที่วิ่งออกจากบ้านไปแล้วก็มีกลุ่มคู่อริอยู่หน้าบ้าน
สุดท้ายเนี่ยแทงกันเสียชีวิตไปสองศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่ง
ตกลงลักษณะแบบนี้เนี่ยป้องกันตัวหรือว่าเกินกว่าเหตุหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
วันนี้คุยกับสองท่านนะครับอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับท่านผู้ตรวจการอายการ
อีกท่านหนึ่งครับพลตมตรีวิชัยสังประภัย
ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดี ครับท่าน รองแต้มฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
คดีนี้คนพูดถึงกันเยอะมากในช่วงเวลานี้
คือเมื่อสักครู่ที่ผมได้คุยกับบาสเนี่ย ก็เลยได้ฟังข้อมูลจากเขา
เขาบอกว่าไม่ได้มาแค่หน้าบ้านหลังบ้านก็แบบกุกกักกุกกัก
เหมือนกับจะปีนเข้ามามีหินเครื่องเข้ามาด้วย
เขาเลยตัดสินใจต้องวิ่งออกจากบ้านไปเอามีดไปด้วยเนี่ยคือ
ต้องการไปไล่แต่สุดท้ายถูกทำร้าย ก็เลยต้องสู้
แล้วเนี่ยก็มีคนตายสองเจ็บหนึ่ง ทั้งสองท่านมองยังไง
เอา ท่านรองแต้มก่อนอย่างนี้อย่างนี้เราถือว่าป้องกันตัวไหม
อย่างนี้ฮะในการป้องกันในกฎหมายบอกว่า
การป้องกันเนี่ยป้องกันตัวเองแล้วก็ผู้อื่น
แล้วการป้องกันนั้นต้องภัยที่ใกล้จะถึง
ภัยใกล้จะถึงจะถึงถึงจะป้องกัน
อันที่สามสมควรกับเหตุนี้เอาเอาหลักกฎหมายก่อน
ครับ สามเรื่องสี่เรื่องใหญ่ๆนี้ ดังนั้นต้องไปดูว่า
อย่างพฤติกรรมเขาบอกว่าที่ที่เข้ามาจะทำร้ายเนี่ย อืม
ผมถามว่าไอ้อย่างนี้มันเป็นมูลเหตุ
ของจะป้องกันตัวได้ไหมผมว่ายัง
เพราะหนึ่งเขายังไม่ได้เข้ามาในรั้วบ้านเลย
แล้วคุณที่เขามาโหกเวกโวยวายเนี่ย
คุณรู้ได้ไงว่าเขาต่อไปเขาจะมาบุกเข้าบ้าน
หรือจะมาทำลายมันยังไม่ได้ มันยังอ้างไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบรรยายให้ฟังได้ฮะท่านรองฮะอันที่สองที่ใกล้จะถึง
คำว่าใกล้จะถึงนี่มันเหมือนต้องจะถึงตัวทันที
อย่างเช่นสมมุติว่าท่านพิธีกรไปยืนซื้อของอยู่ที่
ร้านขายอาหารที่ มีดมืดอย่างนี้
อยู่ดีคนร้ายวิ่งจะมาแทงเลยผมรู้นี่ต้องถูกแทงแน่เนี่ย
ผมก็สามารถเอามีดเนี่ยเอาล่ะป้องกันตัวไปได้
อย่างนี้นั่นเป็นการป้องกันตัวแต่การที่บาทเขาออกไปเนี่ย
มันไม่ใช่ป้องกันตัวนะอยากดูในคลิปนะครับ
วิ่งออกไปเลยเหมือนไป ไปร่วมก่อเหตุด้วย
ผมถามว่าที่เขามาด่ามาทอเนี่ยมันยังไม่มีมูลเหตุ
เขาจะต้องใช้เอามีดไปแทงเขา
อันนี้ในมุมหลังบ้านแต่หลังบ้านเรายังไม่เห็นกล้องวงจรปิดนะ

เหมือนมีคนจะปีนเข้ามาแล้วมีหินเครื่องเข้ามาโดนเขาไปแล้วด้วย
ก็เป็นคำพูดนะครับเอางี้ฮะเราต้องบอกกับสังคมก่อน
คือเอาละสังคมอาจจะมองสองหลายมุมแต่เราต้องมองว่า
อย่าทำให้อย่าทำให้เป็นเหมือนทำให้ถูกใจนะ เราต้องทำให้ถูกกฎหมาย
ถ้าเราไปคิดว่าอันไหนเป็นทำให้ถูกใจหรือไม่สะใจแล้วเนี่ย
แล้วทำให้กฎหมายบิดเบี้ยวไปเนี่ยมันไม่ได้ ต้องทำให้ถูกกฎหมาย
เอาละน้องบาทเขาจะพูดว่าหนึ่ง สอง สามอย่างนี้
แต่พฤติกรรมของคดีเนี่ยบางทีมันไม่ใช่
คำพูดเนี่ยจะพูดไงก็ได้เราต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มไปก็
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปสอบ แต่หลักฐานที่พบเห็นเนี่ย ครับ
อย่างน้องเห็นว่าบาสวิ่งออกไปถือมีดไปเนี่ย
ผมถามพฤติกรรมที่ถือมีดออกไปเนี่ย เอาไปทำไม
ลุกไล่เขาบอกเอาไปไล่เอาไปไล่พวกนี้
มันไม่ใช่ผมถามว่าคุณอยู่ในบ้านคุณโทรศัพท์แจ้งตำรวจก็ได้
ให้ตำรวจเข้ามา เพราะคนร้ายก็ยังไม่ได้เข้า ครับ
เข้ามาในรั้วบ้านก็ยังมีประตูบ้านอีก
มันไม่จำเป็นที่จะออกไปไล่ไปไล่แทงเขา
อย่างนี้มันเหมือนไปร่วมการก่อเหตุด้วย
ในมุมมองของตำรวจนะครับมันไปร่วมการก่อเหตุด้วย
คุณมีประสงค์ที่จะไปก่อเหตุด้วย
คุณมีอาวุธมีดที่จะไปทำร้ายเขาด้วย
อย่างนี้จะเป็นการป้องกันได้ไง
คือถ้าป้องกันนี่คือว่าอยู่ดีเขาก็จะมาทำร้ายเรา
แล้วมันภัยต้องถึงและการป้องกันมันต้องสมควรกับเหตุนะ
อย่างเช่นเขาชกมาเราป้องกันก็ชกไป
เขาจะแทงมามันใกล้ตัวเราก็แทงไป
อย่างตำรวจเห็นไหมเวลาปราบปรามคนร้าย
คนร้ายจะยิงตำรวจตำรวจก็ชักปืนยิงป้องกันตัว
มันสมเหตุสมผลไงแต่ถ้าคนร้ายวิ่งมาจะมาชก
แล้วตำรวจเอาปืนไปยิงเนี่ยมันก็เกินกว่าเหตุ
ท่านรองแต้มแต่อย่างนี้คนบอกต้องให้ขนาดไหนมาถึงหน้าบ้านขนาดนี้
มีอะไรไม่รู้เครื่องเข้ามาปุ้งไอ้ตรงข้างหน้าอันนี้ยังไม่ถึงตัวอีก
เอาอย่างนี้ดีกว่า คนร้ายเนี่ยปีนเข้าไปลักทรัพย์ในบ้าน ยังไม่ถึงตัวเหรอ อืม
พอคุณปีนเข้ามาถามว่า เจ้าบ้านยิงเขาตายนี่เกินกว่าเหตุไหม

ยังไม่ได้ผมถามว่าถ้าเกิดคุณเปิดไฟตามพฤติกรรม
ถ้าคุณเปิดไฟคุณจะรู้ได้ไงคนร้ายอาจจะหนีก็ได้
คนร้ายหนีแต่ว่าการที่เขามาเนี่ยเป็นหน้าที่เจ้าที่ของรัฐที่จะไปตามจับ
แต่คุณไม่ใช่มีตัดสินว่าคุณปีนเข้ามาแล้วผมยิง
แต่ถ้าคนร้ายมีอาวุธปืนเข้ามา เห็นไหมมีอาวุธปืนมาเนี่ยเรายังกลัวหรืออาจจะ มีมูลเหตุได้ว่าอาจจะป้องกัน
แต่ว่านี่มันไม่ใช่ไงนี่ผมยกให้ฟังคือนั้นการที่จะป้องกันนั้นมันต้องสมเหตุสมผล
ไม่ใช่อีกอันนึง ใช้วุฒิมีดอีกคนนึงเขาไม่มีอะไรมาด่ามาทอ
แล้วคุณบอกนี่คือการป้องกันเอามีดไปแทงเขา ไม่ใช่ หกคนก็ยังไม่นั่นฮะแต่เขามาหกเขามาหกเจ็ดคน
คนผมถามว่าคุณรู้ได้ไงหกคนจะมาทำร้ายคุณมันยังอยู่นอกบ้าน
คนด่านู่นคนด่านี่ใช่ไหมฮะแต่แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ถ้าเดินมาตรงที่ที่ก่อนที่มีเหตุที่ลุมกันเนี่ย ตรงนี้
ถ้ามีเฉพาะแค่นี้ ผมยังมองว่า เขาป้องกันเหตุได้ป้องกันตัวได้อันนี้คือรุมกันแล้ว
เพราะถ้าเขาไม่ป้องกันในพวกนี้ตีเขาตายแน่
คือตรงนี้บาสเขาบอกว่าพอเขาถือมีดออกไปเพื่อจะไล่ไล่กลุ่มวัยรุ่นให้พ้นจากจากบ้านเขาเนี่ย

อย่างนั้นเป็นข้ออ้างหมดอะอย่างนั้นผมก็เป็นข้ออ้างหมด
อย่างนั้น ถึงว่า ผมไม่พอใจใครยิงผมเห็นว่าคนนี้เดินผ่านหน้าบ้านผมก็บอกแล้วครับ
คนนี้มาแล้วขู่ก่อนจะมาก็ขู่ว่าจะยิงผมแล้วผมก็ยิงเขาตายเลย
คือในมุมของรองแต้มเนี่ยกำลังบอกกับพวกเราอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือเราต้องหนึ่งเรื่องความเห็นใจ
ครับเห็นใจ ความสงสารอะไรอันนี้เป็นอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง

ในแง่ของการป้องกันตัวเนี่ยเขามีระบุเอาไว้ว่า
ใช่มันต้องอย่างนั้นนะครับแต่
แต่ถ้าเกิดการกระทำอะไรที่มันเกินกับการถือว่าการป้องกันตัวเนี่ยนะ ครับ
มันมีเหตุมีผลเนี่ยตอนนี้เป็นอำนาจของศาลละ
สารเห็นว่าอย่างนี้ อาจจะน่าเห็นใจหรือพฤติกรรมที่ทำเกินกว่าเหตุไปเนี่ย มัน
มันเรียกว่าพอรับได้ศาลอาจจะลงโทษเนี่ยให้น้อยลงหรือลงโทษอย่างไรก็ได้ ครับ
แต่อันนี้มันมีความผิดก่อนผิดกับการที่ผิดแล้วจะลงโทษยังไงได้คนละอย่างนะ
ครับต้องต้องต้องต้องแยกกัน ครับ
อาจารย์ปรเมฆฮะในมุมนักกฎหมายหรืออย่างทางอายการอย่างนี้มองยังไง
ไม่เอาว่าผมเป็นครูสอนกฎหมายดีกว่าอาจจะมองต่างกับท่านรองนะครับ
เพราะมาดูจากคำพิพากษาดีกาเนี่ยคือคืออย่างเราอย่างเรากลับไปที่เรากลับไปเรื่องหนึ่งคงจำได้
เรื่องของลุงวิศวะ ถ้าแกไม่เปิดกระจกรถมาก็คงไม่ยิงอะ อ่าลุงวิศวะ
ตอนนั้นวัยรุ่นมาลุมรถอยู่
ตอนนั้นทิ้งไว้ตอนนั้นก่อนทีนี้ในคำพิพากษาฎีกาเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าสี่ ปีสี่ห้า
ปีสี่ห้าเขียนคล้ายๆกันกรณีชาวบ้านไปคว่างปลาบ้านบิดาจำเลย
เป็นพยันตรายเกิดหลังจากเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย
จำเลยย่อมมีสิทธิ์กระทำเพื่อป้องกันทรัพย์สินของบิดาจำเลยได้
แต่พยานอันตรายที่เกิดจากการคว่างปลายังไม่ถึงกับร้ายแรง
นี่คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าแปดหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ
ส่วนคำพิพากษาฎีกาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าห้าสี่สี่ นะครับ
เขาบอกเลย ผู้ตายเป็นฝ่ายก่อเหตุ นะก่อเหตุร้าย ก่อเหตุร้ายจำเลยก่อน นะ อืม
แล้วก็เมื่อจำเลยพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยวิ่งหลบหนี
ผมก็เทียบเคียงว่ามันมีเหตุกันมาแล้วแล้วอยู่ในบ้าน
นะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนิดนึง
แต่ผู้ตายซึ่งถือขวดกับพวกยังวิ่งไล่ตาม
จำเลยและผู้ตายคว่างปลาใส่จำเลย
สารเขาบอกว่าอันเป็นเหตุการณ์กรณีที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน
หากผู้ตายคว่างใส่จำเลยอาจทำให้จำเลยอันตราย
หรือหากวิ่งทันจำเลยก็อาจจะวิ่งทำร้าย
พยันตรายที่เกิดขึ้นจากผู้ตายยังไม่หมด
จำเลยย่อมมีสิทธิ์ป้องกันตนเอง
นี่คือคำอธิบายที่สารวินิจฉัย
ที่ผมพยายามดูใกล้เคียงนะครับ
ปัญหาก็คือว่ามันต่อเนื่องไหม
ที่ฟังดูเนี่ยเจ็ดแปดคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาสามสี่คัน
แล้วมาถามหาแถวบ้านนั้นว่าบ้านในบาสนี่อยู่ตรงไหน

ด้านหลังไหนจนกระทั่งรู้ก็ขับรถมาล้อม
ส่วนไอ้ไปหลังบ้านหรือไม่ในทางผู้การว่าท่านรองว่าเนี่ย
ผมไม่รู้นะมันอาจจะ อันนี้คือเราเราเพิ่งได้ฟัง เราไม่รู้

ซึ่งก็เลยไม่รู้ว่ามันมีหลักฐานมากน้อยอะไร
ทีนี้ไอ้การเฟี่ยงเข้าไปในบ้านเนี่ยครับ
ถามว่าเป็นละเมิดกฎหมายไหมเป็น

บุกลุกคนมากกว่าหนึ่ง
เป็นความผิดที่ไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัว
ความไม่ได้ เครื่องนี่ภาพเนี่ยอันนี้จะมีหน้าบ้านนี่ก็มี คือคุณภาคภูมิต้องเข้าใจนะการบุกรุกนั้นไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไป
ไปการรบกวนการครอบครอง

แม้ในเวลากลางวัน ยอมความไม่ได้

ผมกำลังนั่งนึกนะครับนั่งนึกอยู่ต่อเนื่องไหมอืม
แล้วพอออกไปจากภาพที่เห็นเนี่ย มัน ผมอาจจะแย้งท่านนิดหนึ่งนะว่า
ไอ้ข้อหามีอาวุธติดตัวที่เขาตั้งผมไม่ค่อยเห็นด้วยหรอก
มันมีเหตุใช่ไหมข้อหาพาอาวุธติดตัวไปในเมือง
โดยไม่มีเหตุถามว่าอันนี้มีเหตุไหม ครับ
แล้วต้องคิดเอานะว่ามีเหตุไหมเหตุที่จะไปไล่คนหนึ่งคนออกไป
ถ้าไม่มีมีดผมว่าฝ่ายนู้นไม่ตายนะฝ่ายนี้ตาย
คือบาสเนี่ยโดนข้อหาฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าผู้อื่นพาอาวุธมีด
ไอ้ฆ่าหรือไม่ฆ่าเนี่ยเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ย
ต้องดูบาดแผลอืมตั้งใจแทงเลยแค่เหวี่ยงครับ
มันจะมีสองข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เก้าสิบ หรือสองแปดแปดอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ขอไม่ขอวิเคราะห์
เพราะว่าเราไม่เห็นบาดแผลตอบไม่ได้นะครับ
แต่ผมติดใจภาพอยู่ภาพหนึ่งภาพที่มีคนก้มกราบอ่า
ตรงกลางตรงแถวกลางซอยนั่นแหละตอนเกิดเหตุแล้วอ่า นี่นี่ภาพ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยเออ เขาจะหยุด หยุดเขาก็จะหยุด อ่าเขาหยุด
ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะสื่อความหมายไปได้ไหมว่ามันไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่น
เหมือนกับที่เราที่เราบางคนเราพยายามอธิบายเรื่องผู้การโจ้ นึกออกไหม
มันอาจจะไม่เจตนาก็ได้อันนี้เราไม่รู้คือ
คือต้องต้องเข้าใจผมกับท่านรองเนี่ยไม่เห็นเหตุการณ์นะ
เราฟังข่าวเราก็วิเคราะห์ไปตามหลักวิชาการตามประสบการณ์
ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกแล้วไม่ได้บอกว่าถ้าเราผิดไม่ใช่
แต่มุมมองที่เรามองหลายมุมเท่านั้นเอง
คือถ้าในแง่กฎหมายเนี่ย ท่านรองแต้มมองว่า มันอาจจะยัง ไม่ ถึง ไม่ถึงไม่เข้าข่ายลักษณะการป้องกันตัว ไม่ถึงเหตุ ยังไม่ถึง ครับ
เพราะว่าคุณถือมีดแล้ววิ่งออกไปจากบ้าน ภัยมันยังไม่ถึงตัว
คือการป้องภัยเนี่ยที่จะมาเนี่ยคือต้องอย่างที่อาจารย์ปรเมฆภัยมันต้องมาหาเรา
แต่นี่เขาออกไป ไปแทงเขานะไปไล่แทงเขานะ ไปไล่แทงเอาละมูลเหตุ
อาจจะคนที่มาด่าทอมามาเฟี่ยงอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าไม่ใช่คือมันมีทางเลี่ยงได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณเลี่ยงไม่ได้
อย่างที่อาจารย์ปรเมฆบอกเขาอาจจะตามมาเฟี่ยงมาทำร้ายได้อย่างนี้
แต่นี่เขาอยู่ในบ้านเนี่ย คุณอ้างเหตุไม่ได้เลยว่าเนี่ยเขา เขาจะเข้ามาทำร้ายคุณ
มันยังปิดประตูบ้านอยู่มันเข้าไม่ได้เลยมันยังอ้างไม่ได้
อีกอันหนึ่ง การที่คุณวิ่งออกไปเอาอาวุธออกไปเนี่ย ครับ
ถ้าคุณบอกจะไล่เอาคุณแจ้งความตำรวจให้ตำรวจมาก็ได้
คุณเอาอาวุธมีดไปไล่สองอันนะ มันเกินเกินแล้วล่ะ อืม
ที่จะมาไล่เอาว่าจำนวนคนอาจจะจะเยอะจริงแต่คุณยังไม่รู้เลย
คนนี้เขาจะมาทำร้ายอะไรคุณหรือเปล่าและสองการแทงอะคุณแทงสิบแผลเนี่ย
คุณป้องกันยังไงแต่นี่มันไม่ได้ป้องกันแล้ว
ป้องกันอาจจะแทงไปเบี่ยงไปแทงไปทีเดียวแล้วหยุด
แต่คุณแทงสิบแผล แทงสิบแผลทั้งสองคนอีกคน อย่างนี้มันไม่ใช่ป้องกันแล้ว

ต้องไปดูเป็นส่วนอะไรอย่างนี้เหรอว่าแต่ละช่วงเวลาเขาเจออะไรบ้างแต่ว่าช่วงเวลา
มีคลิปในรายการรายการหนึ่ง ว่าไปสัมภาษณ์ชาวบ้านชาวบ้านเขาก็โทรศัพท์ ครับ อืม
โทรไปตั้งแต่ตอนรถนี่มาเวียนคือชาวบ้านเขารู้แล้ว
มากันเจ็ดแปดคันนะอันนี้นะ
ก็คือไม่อยากไปโทษใครแต่เขาว่าอย่างนี้
คืออย่างนี้ครับผมว่าเรื่องนี้ผมไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก
ฝากอย่างเดียวว่าพนักงานสอบสวนสอบให้ละเอียดเลยนะ
ทุกคนที่เห็นเนี่ยแล้วก็อยากฝากว่าทุกคนที่เห็นเหตุการณ์
ขอให้มาเป็นพยานเถอะและความยุติธรรมจะเกิด

คือข้อหาของฝั่งนู้นมันก็มีอยู่แล้วร่วมกันบุกลุกหนึ่งละ
สองร่วมกันทำร้ายร่างกายผมพูดเฉพาะตอนเฟี่ยงหินนะ
ตอนที่ไปตีกันเนี่ยผมไม่พูดถึงเพราะผมไม่รู้ใครเริ่มก่อน
ตรงนั้นไม่ได้ยินว่าพยานแต่มีพยานบางคนบอก
เพราะออกไปก็โดนรุมอันนั้นผมก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่
ผมมองในแง่ว่า ถ้าพอความเห็นผมผมว่า
มันเริ่มเป็นเรื่องของการป้องกันที่ต่อเนื่อง
แต่ท่านรองเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่ถึงขนาดก็ไม่เป็นไร
ที่ที่ผมพูดนี่หมายว่าคือมันเขาเฟี่ยงไอ้ที่ที่อะไรนะ
ไม้ไม้กวาดอย่างเงี้ยไม้กวาดอย่างเงี้ยไม้กวาด อ่า
ถามว่าหรือเราเอาไม้กวาดอันว่าการเฟี่ยงไม้กวาดตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นการ มูลเหตุที่จะทำให้เราเอาอาวุธมีดไปแทงเขาในการป้องกันเนี่ย
มันได้ไหมเอามุมนี้ก่อนนะตอนก่อนจะเกิดเหตุ
อันที่สองที่บอกเขาเฟี่ยงเนี่ย เราไม่รู้เฟี่ยงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ที่เฟี่ยงโดนหัวเนี่ย อันนี้หมายถึงหลังบ้านที่เขาบอกว่า
ที่เฟี้ยงหน้าบ้าน ที่บ้านที่หัวเนี่ย หน้าบ้าน
เรายังไม่รู้เลยเฟี่ยงหรือเปล่าดังนั้นเราต้องสอบสวน ใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวมันไม่ นี่ใช่ไหม
มันยังไม่เห็นก็มีแต่ภาพไอ้ที่เฟี่ยงไม้กวาดอย่างเดียว
วันนี้ผมเห็นภาพที่ก้อนหินถูกหัวแล้วก้อนหินกระเด็น
ที่ออกไปเนี่ยที่ออกไปนี่มันไปหลังจากที่เขาออกไปแล้ว
เขาเตรียมมีดไปแล้วสองสองอันอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ผมถามเนี่ยมันไปไล่เขานี่มัน ตรงนี้
มันป้องกันไงไม่ได้ป้องกันแล้ว คือป้องกันต้องคนเข้ามาทำเรา
เราป้องกัน เราไปไล่ไม่ได้เหรอท่านรองแต้ม
ไม่ได้ไม่ได้งั้นมันถือว่าป้องกัน ไม่ได้ คนมาโอ้โห คนตะโกนโวกเวกโวกเวกเรา
เราออกไปไล่ก็ผมบอกแล้วคือการเขามาโบกโวยเนี่ย
คุณสามารถจะทำวิธีอื่นได้ แจ้งตำรวจได้ หลบออกอยู่ในบ้าน
ไม่ให้คนเข้ามาก็ได้ อ่าแล้วไปเจอกลางซอยอะ
กลางซอยว่าอีกทีนี่เอาเอาแค่นี้ก่อนเราอย่าไปพูดเลย
เราเอาแค่นี้ก่อน คือเราต้องดูตาม คือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
แต่ตรงนั้นสมมุติถ้าเกิดว่าไม่มีการที่บุกมาที่บ้านเนี่ยมาเจอแค่นี้ เนี่ยเป็นการป้องกันได้
เพราะคุณลุมเลยคุณอาจจะตีเขาตายก็ได้อาจจะกระทืบตายได้เอาหัวโขกหินตายก็ได้
นั่นหมายความว่าอย่างนี้เขาจะไปดูว่าจุดเริ่มต้นคุณออกมาเพราะอะไรถึงมาเจอเหตุกลางซอยอย่าง
วิ่งไปแทงเขาแล้วก็คนก็บอกการป้องกันไม่ได้ผมว่ามันมันไม่ได้เวลาน้อย
ก็ผมฝากอย่างเดียวคือหนึ่งอย่าไปดูให้เรือถูกใจ
ถูกใจสะใจ แต่ไม่ถูกกฎหมายไม่ได้งั้นบ้านเมืองอยู่ไม่ได้
ต้องยึดหลักของกฎหมายทำผิดทำถูกว่าไปตามกฎหมาย
ส่วนพฤติกรรมของคดีศาลจะเป็นผู้พิจารณา
แต่ถ้าเราไปปลุกกระแสไปทำกระแสไกล
คนที่อาจจะ กระทำผิดอาจจะ มีปัญหาเหมือนคดีอย่างที่ลุงพลเนี่ย

ท่านรองปรเมฆอาจารย์ปรเมฆเอามารวมกันแล้วผม
อาจจะเห็นต่างนะ ผมว่า มันมันมีเหตุที่จะป้องกันอาจารย์ ปรเมศครับ
เราคงไม่รอให้เขาบุกเข้ามาในบ้านเพราะคดีที่เราสั่งก็มีแบบนี้เยอะนะครับ
อย่างที่ตำรวจอายุทยาปีนเข้ามาบ้านตำรวจยุธยายิงเลย
ยิงเลยกลางคืนยิงเลยไม่ทันได้รู้ว่าทำอะไรยิงเลย
อันนี้มีเราก็สั่งไม่ฟ้องไปนะครับ
เราเห็นว่าไอ้การไปบุกลุกแค่สถานหรือการพยันตรายที่ใกล้จะถึง
ดูจากคำพิพากษาฎีกามันต่อเนื่องนะครับ
เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าคุณจะเข้าหรือไม่เข้า
แต่การที่เฟี่ยงเข้าไปเนี่ยผมว่ามันเกิดพยานตราย
อาจจะเห็นต่างนะครับในมุมกฎหมาย
ก็สังคมก็ต้องคิดกันต่อไปว่า ดูต่อไปให้จบนะครับ
ดูให้จบเหมือนกับน้องชมพู่แหละดูต่อไปให้จบแล้วจะรู้เอง
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์ปรเมศครับท่านรองแต้มครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ